เพราะว่าพ่อแม่ก็เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก

เมื่อน้องกิฟต์มาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

ซึ่งได้บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ที่ไปพูดคุยที่จังหวัดตราดนะฮะ

แต่ว่าไปประสบเหตุที่ผับในจังหวัดจันทบุรี
คดีก็เลยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ

บอกว่ารู้ข่าวจากเพื่อนว่าน้องกิฟต์เสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เป็นการเสียชีวิตจากการถูกกลุ่มชายชะกันอุ้มไปรุมโทรม
วันที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

อดีตแฟนของน้องกิฟต์ก็เดินทางไปดูด้วยนะ
เพราะว่าถึงว่าจะเลิกรากันไปแล้วปีกว่าแล้ว
แต่ว่าเขากับน้องกิฟต์ก็ยังติดต่อหากันอยู่เป็นระยะ
เพราะว่าเวลาที่จะคุยกับลูกมีลูกสาวสองคน
คนโตอายุสี่ขวบคนเล็กอายุสองขวบ

แล้วก็วีดีโอคอลกับลูกจะได้เห็นหน้ากันด้วยนะครับ
แล้วก็ยังส่งเสียส่งเงินมาให้ลูกเป็นระยะนะครับ
โดยขณะนี้เขายังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับลูกสาวคนเล็ก
วัยสองขวบเพราะคิดว่ายังเด็กเกินไป
ส่วนลูกสาวคนโตวัยสี่ขวบเนี่ยพอเกิดเหตุ
คุณยายก็พาไปอยู่ด้วยที่จันทบุรีนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าทางคุณยายได้บอกหรือเปล่า
การเสียชีวิตของอดีตแฟนสาวในครั้งนี้เขาคิดว่ามีเงื่อนงำ
เพราะว่าเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ทำไมไม่อยู่ตอนเกิดเหตุทำไมถึงแบบแยกตัวกลับ
สภาพศพแฟนเองก็มีร่องรอยที่ข้อมือที่คอนะ
ส่วนเงินที่ทางคุณยายบอกว่าไปตรวจดูบัญชีธนาคารของน้องกิฟต์
มีเงินเข้าออกกว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ย
อันนี้มั่นใจว่าไม่ใช่เงินของอดีตแฟนสาว
เพราะที่ผ่านมาน้องกิฟต์เองก็คือเงินขาดมือ นะครับ

เพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยทำไมถึงหายไปเลย
ไม่ใช่เงินกิ๊บแน่นอนเพราะว่ากิ๊บจะเป็นคนเงินขาดมือตลอด ใช่เพราะเขาไม่มีเงินถึงขนาดนี้
แน่นอน เรื่อง หุ้นน้องรู้ไหมว่าที่น้องกิฟเขาไปทำหุ้นลมอะมันทำกับใครอะไรยังไงอันนี้อันนี้ไม่รู้เลยอันนี้ไม่ทราบครับผม
สงสัยครับสงสัย เงินในบัญชีด้วยแล้วก็สงสัยเพื่อนเขาด้วยว่า
ทำไมไปด้วยกันแล้วไม่เอากลับด้วย
ใช่แล้วคุณบอกว่าคุณไปรอที่รถแล้วคุณหลับ
คุณตื่นมาทำไมคุณไม่ตามหาเขา
คุณไม่ทำไมเออคุณไม่แบบว่าเออกิ๊บยังไม่มาทำไมคุณไม่ไปตามกิ๊บ
เราคิดว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันนะคะมีส่วนกับเรื่องนี้ไหมหรือแค่ปล่อยปละละเลยเพื่อนเฉย
อันนี้ในส่วนตัวผมนะผมว่ามีผมว่าน่าจะมี
ผู้ต้องหาสี่คนวันนั้นที่เราได้ไปดูการทำแผน
ด้วยเนี่ยนะคะ เราไม่เห็นหน้าใช่ไหม ไม่

ตอนที่อยู่โรงพักเราได้เห็นหน้าไหม
ตอนที่ว่าเขาไปทำแผนที่มะขามแล้วกลับมาอันนั้น
แล้วเขาก็ขึ้นโรงพักอันนั้นพอเห็นนิดหน่อย

น่าจะเป็นคนที่จันทร์ไม่ใช่ที่นี่ ใช่

ใช่ ไว้ใจหนึ่งในผู้ต้องหาในการพูดคุยด้วยหรือเปล่า
อันนี้น่าจะไว้ใจด้วยแหละเพราะว่ากิ๊บไว้ใจคนด้วย
เนี่ยค่ะอดีตแฟนของน้องกิฟต์ผู้เสียชีวิตก็ติดใจเรื่องของเพื่อนนี่แหละ นะคะ

ทีนี้นักข่าวของเราก็ถามว่าแล้วคุยกับน้องกิฟต์ล่าสุดเมื่อไหร่ อืม
อดีตแฟนของน้องกิ๊บบอกว่าเมื่อเจ็ดพฤษภาคมค่ะ
คือกิ๊บเนี่ยซื้อของไปให้ลูกก็คุยกันปกติ
ไม่ได้มีรางสังหรณ์อะไรไม่ได้พูดอะไรที่จะเชื่อมโยงมาถึงเหตุการณ์นี้
คบกันมาสี่ห้าปีกิ๊บก็เป็นคนร่าเริง

ส่วนเรื่องของยาเสพติดยืนยันว่ากิ๊บไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวแน่นอนค่ะ
ย้อนกลับไปตอนที่เรายังคบกันกับน้องกิฟต์อะค่ะน้องเขาเป็นคนนิสัยยังไงอะคะ เขาเขา เขาเป็นนิสัยดีนะเขาไม่เคยหาเรื่องใครก่อนไม่ไม่อะไร
ครับผมเที่ยวบ้างไม่เที่ยวบ้าง
ไม่มีครับไม่มีเลยอันนี้ยืนยันตอนคบกับผมไม่มีเรื่องนี้

สี่ปีกว่าใช่ไหมไม่มีเรื่องนี้เลย

อืม น้องเคยมาหาลูกครั้งสุดท้ายนี่ตอนไหน อ่าวัน วันที่เจ็ด

มีพูดอะไรเป็นลางอะไรยังไงไหมคะแบบเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราเป็นห่วง อ่า

แล้วก็มีเพื่อนของน้องกิฟต์อะค่ะเขาเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
เขาบอกว่ามีเพื่อนของน้องกิฟต์ที่ชื่อแอร์เพื่อนผู้หญิงอะค่ะ
ที่ไปเที่ยวด้วยกันคืนวันเกิดเหตุนะคะ

เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะเธอโทรไปหาโทรไปถามแอร์อ่า

ไม่คิดว่าพวกมันจะทำแบบนี้
เนี่ยประโยคนี้มันฟังแล้วเหมือนกับว่าแอร์น่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า เออ คือรู้จักห่างๆค่ะคือเคยรู้จักกันอยู่แบบตอนสมัยเรียนมัธยมเงี้ยค่ะแล้วพอตอนที่เขามาทำงานอยู่ที่ตลาดคือเขามาเปิดร้านอาหารอยู่กับแฟนเก่าเขา
ก็จะมีแค่พวกหนูค่ะที่ไปอยู่กับเขาในสื่อหนูก็ข้องใจเพราะว่ามันกับที่เขาบอกกับหนูอะคือมันไม่ตรงกันนะคะตอนตอนแรกเหมือนเขา ให้การว่าให้การว่ากิ๊บพกเสื้อไปเปลี่ยนแต่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ
คือเหมือนคนพูดต่อกันเรื่องมันก็เลยเปลี่ยนนะคะ
เพราะว่าปากคนสู่ปากคนมันหลายคนหลายอย่างเนี่ยค่ะ

หนึ่งคือทำไมถึงไม่บอกตรง

พวกพี่ตำรวจที่ไปที่สถานที่เกิดเหตุว่า

เขาบอกเขายังเถียงไปอีกว่าน้องไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะ

พยายามแบบจะไม่คิดว่าเพื่อนเราทำอย่างนั้น
แต่พอพูดไปพูดมาเขากลับพูดขึ้นมาว่า
กูพูดไม่ได้ถ้ากูพูดไปน้องจะเสีย
หนูก็เริ่มสงสัยหนูก็ถามว่าพูดอะไรทำไมถึงไม่พูด

มันก็บอกว่ากูไม่คิดว่าพวกมันจะทำ

มันเป็นอะไรที่หนูสงสัยอะ
ลว่าแอร์กับคนที่ทำอะเขารู้จักกัน

แต่จากการที่เขาพูดบอกหนูมันเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะมันทำให้หนูสงสัยมากคำคำนี้

ค่ะพอหนูกลับไปถามมันไม่ยอมบอก
มันก็เปลี่ยนเรื่องร้องไห้ก็วางสายไป
แล้วมาพูดคำว่ากูกูไม่คิดว่าพวกมันจะทำ
แต่พอไปที่เกิดเหตุกูรู้ว่าพวกมันทำ
หนูไม่เข้าใจว่าทำไมแอลถึงไม่คิดว่าพวกมันจะทำ
ใช่ครับมันน่าสงสัยหนูว่ามันน่าสงสัยมาก
คือพูดเหมือนกับว่ามันมี
เหมือนรู้อะไรบางอย่าง รู้จักอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
แล้วอย่างแชทอันนี้เพื่อนของน้องกิฟต์เองก็สงสัยนะ
คุณเขียนมาสอนบอกว่าแอร์เนี่ยบอกว่าแชท
บอกกิฟต์ว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วไปรอในรถนะ
รออยู่ในรถแล้วแต่ตอนที่รออยู่ในรถแล้วเนี่ย
ทำไมถึงบอกว่ากิฟต์รออยู่ที่โต๊ะนะ
ก็ทำไมไม่บอกว่าอากิฟต์มานะรออยู่ที่รถแล้วรีบมานะ

แต่เรารออยู่ในรถแล้วเราจะอย่างนี้มันดูแปลกนะครับ
การกระทำมันเหมือนกับเปิดทางให้กิฟต์อยู่คนเดียวอะ 無。
ชับให้น้องรออยู่ที่โต๊ะ แต่ในแชทบอกว่ารออยู่ที่รถแล้ว เคลียร์บิลเสร็จ
แล้ว ในเมื่อบอกให้รอแสดงว่าเดี๋ยวจะต้องมาหา แต่ถ้าคิดว่าจะไม่

โต๊ะแล้วแชทไปบอกกิฟก็ยังไม่ได้อ่านคือยังไม่ได้คำตอบจากกิฟเลยว่ากิฟรู้แล้วหรือยังอะไรแบบนี้ค่ะแต่

ถึงไม่เข้าไปหากิฟ ส่วนตัวเราเราคิดว่ามันเป็นการเปิดทางให้น้องอยู่คนเดียวใช่ไหม แต่ในให้ที่เขาให้สัมภาษณ์อะเขาบอกว่าให้น้องกิฟอะอยู่เป็นเพื่อนพี่สาวเขาด้วยนะ เหมือนมีพี่สาวเขาไปด้วยอะไรเงี้ยเขามีพี่สาว ใช่ค่ะหนูคิด ใช่ค่ะ
เหมือนเป็นพี่ที่รู้จักกันเหมือนประมาณเที่ยวรุ่นพี่ประมาณนี้มั้งคะ
คนนั้นหนูสงสัยเขาไหมว่าเขาหายไปไหน
หนูก็สงสัยนะแต่ว่าที่หนูมุ่งประเด็นมาทางแอร์เพราะว่าแอร์ให้กับหนูแบบนี้ไง
แอร์ให้ข่าวกับหนูแบบนี้หนูถึงสงสัยเรื่องอะไรทำไมพูดไม่ได้
เพื่อนของน้องกิฟต์ที่ให้ข้อมูลกับคุณวัชรีดวงใสเนี่ยฮะ
คนนี้คือผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับไปถึงตราดเลยนะฮะ
ยังบอกว่าเพื่อนของตัวเธอเนี่ยได้ไปเที่ยวในผับแห่งนั้น
ในคืนวันนั้นคืนวันที่กิฟต์ถูกอุ้มไปข่มขืนด้วยนะ
ซึ่งเธอได้ถามเพื่อนคนนั้นว่านอกจากแอร์แล้วเนี่ยยังเห็นใครอีก
เพื่อนของเธอบอกว่าเห็นกิฟต์อยู่กับคนที่โต๊ะเนี่ย๓๕คน
แต่ทำไมตอนเกิดเหตุกิฟต์ถึงอยู่คนเดียว
ใช่ทางครอบครัวของกิฟต์ก็เลยสงสัยไงว่าเพื่อนที่ไปเที่ยวกับกิฟต์เนี่ยทำไมก็เงียบไปเลยอะ
หลังเกิดเหตุไม่มีใครออกมาพูดมาให้ข้อมูลอะไรหรือไม่มีใครปกป้องดูแลกิฟต์ในช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเลย